หลังจากที่ต้องเจอกับอากาศร้อนอบอ้าวมาอย่างยาวนาน
อากาศหนาวลมเย็นจะได้เจอหรือเปล่า

เริ่มสัมผัสความเย็นที่มาปะทะตามร่างกายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แต่ว่าจุดที่อาจจะเจอกับความหนาวเย็นเยอะเป็นพิเศษหน่อยก็คือในบริเวณทางตอนบนนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
เพราะว่าขณะนี้เองมีหนึ่งปัจจัยที่มาทำให้ความหนาวเย็นเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
ก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เคลื่อนที่ในระดับสูงตอนนี้เป็นส่วนของท้องคลื่นนะครับ
ทำให้ลักษณะอากาศนั้นมีความหนาวเย็นนะครับ
ซึ่งก็จะส่งอิทธิพลต่อบริเวณดังกล่าวต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ
แน่นอนครับตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกครับ
บริเวณความกดอากาศสูงสีฟ้ามีการแผลลงมานะครับ
ปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
และมีการคาดการณ์ว่าก็จะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยนะครับ
เจอกับอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
สีขาวคือต่ำกว่าสิบองศานะครับ
สีม่วงคือต่ำกว่า สิบห้า องศา
ส่วนสีฟ้าคือต่ำกว่า๒๐องศานะครับ
ส่วนท้องทะเลครับแน่นอนบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็น
ทางตอนล่างก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นนะครับ
เพราะว่าคลื่นนั้นสูงประมาณสองสามเมตร
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ

เป็นการคาดการณ์ความหนาวเย็นที่จะได้เจอกัน
ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
สีน้ำเงินครับคืออากาศหนาวนะครับ

พาดแถวบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ส่วนบริเวณแถวกรุงเทพก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียตนะครับ
เราจะได้เจอกันนี่คืออุณหภูมิต่ำสุดนะครับ
ไปดูวันอาทิตย์นะครับก็จะทรงนะครับ

ราบอาจจะต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนเราจะได้เจอกับความหนาวเย็นแบบนี้ยาวนานแค่ไหน

สีฟ้าคือความหนาวเย็น

สีฟ้าจะค่อยแผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไล่ฝนลงไปบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง

กราฟิกนี้ก็คำนวณสูงสุดเนี่ยนะครับได้

ลมหนาวสีฟ้าจะอยู่ในเมืองไทยของเรา

แล้วก็ถอยร่นออกจากเมืองไทยของเรา
แต่ว่ามีหวังอีกนะครับอีกหนึ่งระลอก
ถ้าหากเราดูบริเวณทางมุมขวาของจอดี
สังเกตว่ามีลักษณะของสีฟ้าเนี่ยนะครับ

ซึ่งกลุ่มนี้ก็คาดการณ์ว่าจะเข้ามาเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง

แต่อาจจะไม่แรงเท่ากับช่วงนี้
ซึ่งในรอบนี้เลยครับถือว่าเป็นรอบที่คนไทยจะได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็น
ยาวนานที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมานะครับ

จะมีโอกาสที่จะได้สัมผัสอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียต
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์นี้เลยทีเดียวนะครับ
นี่คือการคาดการณ์เรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง
ที่จะมีบทบาทต่อความหนาวเย็นในเมืองไทย
ยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใครจะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทย

แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ